คุณผู้ชมมาดูข้อกฎหมายที่ถือว่า
ผมว่ามันจบตรงนี้เกี่ยวกับเรื่องสินไหม
สินไหมในประกันอุบัติเหตุของคุณแตงโมนะครับ
จบเลยนะฮะเพราะว่าอาจารย์ประเมฆอินทรชุมนุมเนี่ย
ธิบดีอายการประจำสำนักงานอายการสูงสุด
จริงท่านอื่นก็ออกมาพูดหลายครั้งแล้วแต่อันนี้ออกมาย้ำ บอกว่าเงินผลประโยชน์ประกันชีวิต
มิใช่มรดกของผู้ตายผู้ตายระบุให้ใครก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นบุตรบุญธรรมตามกฎหมายนะครับทีมข่าวเย็นไทยรัฐนะครับติดต่อไปสอบถามถึงกรณีนี้นะครับ
อาจารย์ท่านก็ชี้แจงและอธิบายบอกว่าได้ติดตามการพูดคุยผ่านรายการหนึ่ง
ถึงประเด็นการรับผลประโยชน์จากเงินประกันชีวิตสำหรับมรดกและเงินประกัน
ต้องแยกจากกันนะครับจะเอามารวมกันไม่ได้
เพราะผู้รับผลประโยชน์จากกรมธรรมระบุไว้ชัดเจน
ดังนั้นผู้ดูแลมรดกไม่สามารถจะเข้าไปกำกับดูแลในส่วนนี้ได้ครับ
ผลประโยชน์จากการประกันชีวิตให้ตกแก่ผู้รับ

ตามที่ผู้ทำผู้เอาประกันระบุไว้ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นญาติพี่น้อง แล้วเงินประกันชีวิตเนี่ยเป็นเงินเงินที่ได้จากการประกันการการเสียชีวิตเนี่ยในเงินประกัน
ไทยรัฐทันทีหลังจากดูรายการเมื่อตอนกลางวันนะฮะ

ส่วนวันนี้หนึ่งทุ่มจะมีอีกคนนึงไปให้ปากคำกับตำรวจนะคะ
นั่นก็คือทนายตั้มนะคะสิทธาเบี้ยบังเกิดนั่นเอง
ซึ่งวันก่อนก็ได้ตั้งข้อสังเกตเรื่องการตกเรือของคุณแตงโม
แล้วก็บาดแผลของคุณแตงโมที่สะท้อนออกมา
ทีมข่าวของเราได้สัมภาษณ์ค่ะ
ทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิดนะคะ
ซึ่งบอกว่าตำรวจเชิญไปให้ข้อมูล
ตอนหนึ่งทุ่มในฐานะพยานคดี

ตนเองเนี่ยอยากจะช่วยคุณแตงโมอยู่แล้ว
เนื่องจากแตงโมกับทั้งครอบครัวของตนเอง

ประเด็นที่วันนี้จะไปให้ข้อมูลก็คือ
ได้เห็นข้อพิรุษบาดแผลขนาดใหญ่ที่ขาของคุณแตงโม
ว่าแผลนี้ไม่ได้เกิดจากใบพัดเรือแน่นอน
แต่น่าจะเกิดจากหางเสือเรือที่อยู่ใต้ใบพัด

การตกเรือของคุณแตงโมว่าตกจากจุดไหน
เพื่อให้เหตุการณ์กระจ่างชัดที่สุดค่ะ
สาเหตุที่ทำให้ น้องแตงโมขาถูกเฉือน

เพราะว่านี่ส่วนตัวฟันทงเลยนะ

มันน่าจะเป็นตัวฟินที่อยู่ใต้ใบพัด

การตกไปยังไงที่จะทำให้ดูดลงไปได้ถึงตรงนั้น ตรงเนี้ยจุดตกเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญเดี๋ยวคงจะต้องไปคุยกับทางทีมพนักงานสอบสวน
เราในฐานะเป็น เป็นพยาน

ว่าเราคิดเห็นยังไง
เสนอแนะอยากจะให้ทางตำรวจเนี่ยเดินในแนวทางไหน

เพราะว่าตอนแรกเนี่ย ก่อนที่ผมจะออกไปพูดเรื่องฟิน
จริงแล้วทุกคนเห็นภาพออกไปทางทีวีเยอะแยะไปหมดนะ
พอมาเมื่อวานเนี่ยทุกคนก็เลยเริ่มมาสนใจกันตรงนี้
แล้วก็นักวิชาการหลายคนที่ออกมาให้สัมภาษณ์
บอกว่ามีความเป็นไปได้สูงนะครับที่จะโดนตัวฟินตัวนี้
ส่วนกรณีที่เมื่อคืนนี้คุณโบได้ออกแถลงข่าว
ถึงเหตุการณ์หลังจากที่คุณตังโมตกเรือ
ทนายตั้มเชื่อว่าสิ่งที่คุณโบพูดค่อนข้างมีน้ำหนักนะคะ
แต่ก็ไม่ทราบว่าทางคุณโบให้ข้อมูลกับตำรวจยังไงบ้าง
แต่เป็นไปได้อย่างแน่นอนว่านี่จะเป็นประโยชน์ต่อรูปคดี
แล้วก็บอกว่ายังพบพิรุธใหญ่
ว่าสิ่งที่กระติกเล่านั้นมีการโกหกกันไม่เหมือนกับที่เล่า
ให้กับคุณโบฟังเลยค่ะ